คุณผู้ชมคะต้องขอใช้คำว่าล้างบางกำนันนกค่ะ
ตรวจค้น สิบห้า จุดในพื้นที่จังหวัดนครปฐมกำนันนก
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ร่ำรวยเป็นพันล้าน
เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญคดียิงสารวัตรสิวเสียชีวิตที่นครปฐม
คือมันต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มในหลายมิติมากนะคะ
ว่าความร่ำรวยของกำนันนกได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหม

ทำไมถึงประมูลโครงการใหญ่ของหน่วยงานภาครัฐได้มากมายขนาดนี้
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่กันตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
หลายภาคส่วนหลายหน่วยงานมาก
ปปชปปทปปงตำรวจกรมสรรพากรคือทุกหน่วย
ส่วนที่กำลังกันนะคะเพื่อขยายผลล้างบางอิทธิพลของกำนันนกในพื้นที่
เดี๋ยวเรามาดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กันหน่อย
เมื่อช่วงเช้านะคะตำรวจกองปราบรามตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครปฐม
ชุดปฏิบัติการพิเศษเป็นร้อยนายเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ปปท ปปช ปปง นำหมายสารไปตรวจค้น สิบห้า จุดที่นครปฐม
เป้าหมายตรวจค้นพื้นที่อำเภอเมือง สิบสาม จุด อำเภอกำแพงแสน หนึ่ง จุด อำเภอสามพราน หนึ่ง จุด
การลงพื้นที่ตรวจค้นในครั้งนี้คือดูภาพรวมสิ่งผิดกฎหมาย
และเส้นทางการเงินเครือข่ายกำนันนกรวมถึงเรื่องของอาวุธปืนด้วยค่ะ
จุดที่ปูพรมค้นกันในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จู่โจมบุกค้นพร้อมกัน
นี่ค่ะ ทั้งหมดเป็นเครือข่ายกำนันนกในพื้นที่นครปฐมนะคะ
เดี๋ยวไล่เรียงดูหน่อย สิบห้า จุดที่ว่านี้ที่เป็นเครือข่ายกำนันนกจุดไหนอย่างไรบ้าง
จุดที่หนึ่ง บริษัทธงชัยเจริญก่อสร้าง สองห้าหกหก จำกัด ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง
จุดที่สองบ้านในแบงค์ตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสน
มิ้วบอกจุดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าแต่ละจุดสำคัญยังไง
จุดที่สาม ห้า หก แปด คือตำบลตากล้องอำเภอเมือง
จุดที่สี่บ้านพักของจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาที่ตำบลตลาดจินดาอำเภอสามพราน
จุดที่เจ็ดและสิบสองคือที่ตำบลนครปฐมอำเภอเมือง
จุดที่เก้าบ้านกำนันโต้งตำบลห้วยขางอำเภอกำแพงแสน
จุดที่ สิบ และ สิบเอ็ด บ้านของนายสักกรินฉายาคือกำนันเต้งในพื้นที่ตำบลทับหลวงอำเภอเมือง
จุดที่สิบสามและสิบสี่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดตำบลตากล้องอำเภอเมือง
จุดที่สิบห้าร้านปืนค่ะในพื้นที่ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมือง
บอกแค่จุดแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวให้รายละเอียดเพิ่มเติมเพราะแต่ละจุด สำคัญและน่าสนใจค่ะ
ทีนี้พอตรวจค้นเสร็จนะคะ เลขาธิการคณะกรรมการปปทคุณภูมิวิสารเกษมสุข
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าปฏิบัติการวันนี้เป็นการบูรณาการจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งตำรวจ ปปช ปปง และกรมสรรพากร ร่วมกันค้นหาพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารสำคัญนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างและเอกสารที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการหัวประมูล
ซึ่งอาจจะมีการซุกซ่อนอยู่ในบริษัท หลังจากนี้จะนำหลักฐานที่ได้มาไปตรวจสอบและประมวลผลนะคะ
ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างเพราะกำนันนกลงมือคนเดียวไม่ได้ค่ะ
กำนันนกไม่ได้ลงมือเพียงลำพังจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
เชื่อมโยงกันหมดเลยไอ้จุดต่างที่ไปตรวจค้นนะคะ
ท่านเลขาธิการคณะกรรมการปปทบอกด้วยว่า วันนี้เกมมันจบลงแล้ว
คนใหญ่คนโตที่นับถือก็ถูกจับไปแล้ว คนที่เกี่ยวข้องออกมารับสารภาพซะดีกว่า
พยานหลักฐานที่จะได้ในวันนี้เราจะนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่าง
ต่างๆไปหาจุดสัมพันธ์เชื่อมโยง ไม่ว่าจะขึ้นไปถึงใครหรือไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดก็ตาม เราก็จะตามไปแล้วไปเอาตัวผู้ที่กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้วันนี้ เกมมันจบลงแล้ว คนที่ เป็นคนใหญ่คนโตที่คุณนับถือเนี่ยเกมแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเข้ามาให้ข้อมูลเข้ามาสารภาพ กับเราซะจะดีกว่ามันจะเป็นประโยชน์กับ
คุณมากขึ้นนะครับ หนึ่งในสิบห้าจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับก็คือบริษัทก่อสร้างของกำนันนกนะฮะเพื่อจะไปหาหลักฐานเรื่องการหัวประมูลนะครับคือพอไปถึงวันนี้เนี่ยอ่านหมายค้นเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่ารปภไม่ให้เข้านะฮะ เจ้าหน้าที่ต้องปีนเข้าไปนะครับทุกผู้ชมครับ อืม

มาที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรศที่นครปฐมนะฮะหนึ่งในบริษัทที่มีชื่อของกำนันนก
ลักษณะบริษัทเป็นแพลนปูนนะครับมีรถบรรทุกมีรถแบ็คโฮลอยู่เป็นจำนวนมาก
คือวันนี้เขาก็มีคนงานมีพนักงานมาทำงานตามปกตินั่นแหละฮะ
แต่พอเห็นตำรวจมาอ่านหมายแล้วเสร็จไม่ยอมให้เข้า
นี่ฮะ อ่านหมายค้นเสร็จพนักงานด้านในตกใจนะ
มีรอปภพยายามไม่ให้เข้านะครับ
จนเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดต้องสั่งให้ชุดอินซีเนี่ยปีนข้ามประตูรั้วเข้าไป
แล้วก็ไปอธิบายทำความเข้าใจให้รอปภฟังว่าแบบนี้ไม่ได้นะ
มันมีความผิดฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
เพราะมีหมายค้นจากศาลเรียบร้อยเขาถึงยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปนะฮะ
นี่ครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
ก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่หน่วยต่างก็เข้าไปตรวจสอบด้านในนะครับ
ระหว่างที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะครับ นี่ฮะทีมข่าวก็นี่จังหวะตอนเข้าไปนะฮะ
คือนักข่าวไปสังเกตเห็นบุคคลคนหนึ่งคล้ายกับญาติของกำนันนก
หน้ากากอนามัย เดินไปขึ้นรถตู้ นี่ แล้วก็หลบเลี่ยงสายตาของเจ้าหน้าที่ออกไป
ออกจากพื้นที่ไปนะครับ ส่วนด้านในนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บริเวณแพลนปูนของบริษัทเนี่ยไปเจอรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนะฮะ
ทะเบียนสศลาสฤษีเก้าเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร อ่าฟอร์จูเนอร์สีขาว
นี่คันนี้นะฮะไปเจออยู่ด้านในนะครับก็เหมือนกับในกล้องวงจรปิด
วันที่มีตำรวจหกนายฮะพยายามช่วยกำนันนกกับหน่องท่าผามือยิงสารวัสสิวเนี่ย
หลบหนีที่เป็นขบวนรถกันเลยในวันนั้นเนี่ยนี่คันนี้เลยนะครับ
จอดทิ้งเอาไว้ที่บริษัทแห่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็นำไปนะครับ
เป็นของกลางเรียบร้อยนะครับ อ่า ตำรวจภูทรภาคเจ็ดแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็มาเก็บพวก รอยนิ้วมือต่าง นะซึ่งรถคันนี้ก็มีการดัดแปลงสภาพเล็กน้อย
แต่เจ้าหน้าที่บอกจำได้แล้วก็ตรวจไม่ยากหรอกอ่า
ผู้ชมครับวันนี้สิบห้าจุดที่เจ้าหน้าที่ลุยตรวจค้น
เพื่อจะดูเรื่องอิทธิพลหรือว่าการทำผิดกฎหมายต่าง
ความจริงก็เข้าในเวลาไล่เลี่ยกันนะนะ มีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ค่ะ
ที่บ้านทุ่งรีตะมนทัพหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
นี่คือบ้านของนายสักกรินท้วมสุกนะฮะ
ชาวบ้านเขาเรียกว่ากำนันเต้ง
ชื่อเล่นชื่อเต้งนะครับแต่ชาวบ้านเรียกกำนันเต้ง

หลังจากมีข้อมูลนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่า
มีข้อมูลว่ากำนันเป้งเนี่ยกับกำนันนกเนี่ยเขารู้จักกัน
แล้วมีส่วนในการหัวประมูลประมูลงานด้วยกัน
หน้าบ้านนะฮะเปิดเป็นร้านให้เช่าบูชาวัตถุมงคล
โดยเฉพาะไอ้ไข่วัดเจดี
พอเข้าไปถึงไปตรวจค้นด้านในนี่ด้านหน้านะฮะ
เห็นไหมเขาเขียนร้านกำนันเป้งนะ
จะบอกว่าชาวบ้านเรียกก็ไม่ได้นะ

ไม่ได้เป็นเลยฮะไม่ได้เป็นอะไรเลย
นี่คือพอไปดูในห้องนอนเนี่ย
ห้องนอนของกำนันเป้งเนี่ยไปเจอเอกสารบางส่วน

แต่ก็ไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ
ส่วนกำนันเต้งไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ
มีญาติอยู่นะฮะญาติบอกว่าที่บ้านเนี่ย
กำนันเต้งไม่อยู่นี่กำนันเต้ง ถามว่าอยู่ไหน
เขาบอกกำนันเต้งไปขายนู่นขายอาหารอยู่กัมพูชา ค่ะ
ไปสามปีแล้วเห็นตามข่าวบอกขายข้าวมันไก่
แล้วตัวกำนันเต้งเนี่ยญาติบอกไม่ได้เป็นกำนันด้วยนะ
นี่เห็นไหม ข้าวมันไก่และข้าวมันไก่ทอด
อยากได้นาฬิกาช่วยอุดหนุนกันเยอะครับ
แล้วเขาก็เช็คอินเอาไว้อยู่นู่นกัมพูชา
ค่ะแต่ชื่อเฟซบุ๊คเขาก็ชื่อกำนันเต้งทุ่งรี
แต่ถ้าไม่ได้เป็นกำนันแล้วแอบอ้างว่าเป็นกำนันมันผิดกฎหมายไหม
นั่นน่ะสิแต่ญาติญาติของกำนันเต้งบอกชาวบ้านเรียกกันเอง
ก็เลยเรียกต่อต่อกันมานี่นี่เขาเคยโพสต์คลิปเอาไว้
เห็นไหม อยู่กัมพูชานะญาติบอกไปอยู่มาสามปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นี่ฮะไปตรวจค้นก็จากจุดนี้ก็เลยไปอีกจุดหนึ่ง
ถัดจากบ้านของกำนันเต้งเนี่ยใกล้ๆกันมันมีบ้านอีกหลังนึงนะฮะ
หลังนี้ใหญ่โตนะครับ ไปตรวจค้นเนี่ยพบปืนพก
มีทะเบียนถูกต้องอยู่สามกระบอกนะฮะ
แล้วก็มีรถหรูจอดอยู่ในบ้านด้วย ตามข่าวบอกนี่คือบ้านของกำนันเต้งเหมือนกัน ค่ะ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบต่อนะครับว่าทรัพย์สินต่างได้มาอย่างถูกต้อง
ตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร โอ้โหบ้านหลังนี้หรูนะ
ลูกพี่ลูกน้องของกำนันเต้งนะฮะที่อยู่ในบ้านนะครับ
ยืนยันว่ากำนันเป้งไม่รู้จักกำนันนก
เรื่องที่บอกว่ากำนันเต้งเป็นนอมินีให้กับกำนันนกในการหัวประมูลประมูลงาน
ขอยืนยันว่าไม่จริงเพราะเขาไม่ได้รู้จักกัน
แล้วส่วนตัวเนี่ยญาติก็ไม่รู้จักกำนันนกด้วย
ไม่รู้ว่าอยู่ดีเนี่ยโดนหางเลขได้ยังไง
ธุรกิจที่ทำของกำนันเต้งก็แค่ทำธุรกิจรถยก

ส่วนตอนนี้ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่กัมพูชา
เราก็เลยขอเบอร์โทรนี่นักข่าวก็เลยขอคุยกับกำนันเป้งกันแล้วกัน
ก็เลยโทรไปหานะฮะเขาอยู่กัมพูชานะครับ
นี่เขาบอกเขาอยู่กัมพูชาก็รับสายเรียบร้อย
กำนันเต้งยืนยันว่าไม่รู้จักกำนันนกเหมือนกัน
ไม่เคยเจอหน้าด้วยตอนนี้เขาเปิดร้านขายอาหารอยู่กัมพูชา
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับงานก่อสร้างไม่เคยเปิดบริษัทก่อสร้าง
เพราะฉะนั้นเขาไม่เคยมีส่วนร่วม
ในโครงการประมูลก่อสร้างหัวประมูลอะไรกับกำนันนกทั้งสิ้น

จากแนวทางการสืบสวนพบว่าบริษัทแห่งนี้ มีแบงค์นะฮะ ชายหนุ่มชื่อในแบงค์เป็นคนสนิทของกำนันนก
เป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้นะครับ
ด้านในก็จะมีพวกไว้บอร์ดเขียนโครงการต่างในบริษัท
แบงค์เนี่ยเขาได้สิทธิ์ในการรับเหมาก่อสร้างอยู่หลายโครงการ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปเป็นหลักฐานก่อนพวกเอกสารอะไรพวก
แล้วก็ครอบครัวซึ่งมีอยู่สามคัน เอกสารอีกหลายอย่างสมุดบัญชีมีอยู่สิบสองเล่ม
ตรวจสอบที่นี่อยู่สองชั่วโมงนะฮะแล้วก็เชิญตัวแบงค์ไปสอบปากคำ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด นี่ระหว่างที่ไปขึ้นรถนี่
ส่วนบริษัทของแบงค์เนี่ย ก็เข้าแข่งขันกับบริษัทของกำนันนก
ในการประมูลงานก่อสร้างแต่ไม่ได้หัวประมูลกัน
ไม่ได้เอื้อประโยชน์อะไรกันนะแล้วเวลายื่นประมูลเนี่ย
บริษัทของเขาแพ้ด้วยซ้ำซึ่งแพ้ไม่ใช่ว่าแพ้
เพราะยอมกันหรือว่าไปเป็นคู่เทียบเพื่อให้เกิดการหัวประมูลนะ
บอกก็บริษัทผมเล็กกว่าผมก็แพ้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

ข้อมูลเบื้องต้นก็คือจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์คนนี้ก็คือหลานเขยกำนันนกไง
กำนันนกไปขอให้สารวัตรสิวช่วยโยกย้ายตำแหน่งให้หน่อยในคืนวันเกิดเหตุ
แล้วสารวัตรสิวปฏิเสธก็เลยเกิดเรื่องไง
เขาว่ากันว่าเนี่ยจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์คือหลานเขยคนนั้นแหละคนที่เป็นประเด็นนั่นแหละ
เขาเรียกกันว่าจ่าอาร์ตเป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ
ไม่เจอจ่าอาร์ตนะคะแต่เจอปืนเก้ากระบอกปืนยาวสามปืนสั้นหก
เจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เพื่อตรวจสอบแต่ข้อมูลเบื้องต้นเหมือนกับว่าปืนก็มีทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้คุณอาของจาอาร์ตบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เป็นญาติเลย
ไม่ใช่แค่ไม่รู้จักนะไม่ได้เป็นญาติไม่ได้อะไรเลย
ไม่รู้จักกับกำนันนก ไม่เกี่ยวข้องเป็นเครือญาติ
คุณผู้ชมยิ่งไปกว่านั้นนะคุณอาของจาอาร์ตบอกว่า
คนแถวนี้ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อกำนันนกด้วยซ้ำ
แต่จ่าอาร์ตไปงานเลี้ยงบ้านกำนันนกอะอ่าอ่า
คุณอาบอกว่าก็ไปงานเลี้ยงในฐานะเป็นหัวหน้าลูกน้องอะไรแบบนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการร้องขอตำแหน่งอย่างที่เป็นข่าวเลย ไม่ได้เป็นหลานไม่ได้เป็นเกี่ยวเครือญาติอะไรเลย
ไม่มีใครสนิทถึงไม่มีใครรู้จักหรอก ครับ ครับ ในบ้านหลังนี้ไม่มีใครรู้จักกำนันนกหรอก ขนาดในเครือญาตินะใน บ้านหลังนี้ ก็ไม่มีใคร ไม่รู้จักอีกแล้วค่ะ ตัดญาติขาดมิตรกันหมดแล้ว ก็อาจจะไม่รู้จักจริงๆก็ได้นะเดี๋ยวให้ เจ้าหน้าที่ขยายผลต่อท่านผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่บริษัทของกำนันนกและตำรวจถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บโดยเฉพาะสารวัตรสิวเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ก็ต้องมีการขยายผลกันตั้งกรรมการสอบกันเยอะสำหรับตำรวจที่ไปร่วมงานนะครับ
แล้วภูมิกับเบิ้มท่านก็ยิงตัวตายนะ
หลังจากที่มีข่าวว่าท่านเป็นคนชวนสารวัตรสิวเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงในวันนั้น

ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของวัดตรีทศเทพและตำรวจทางหลวง
ได้ช่วยกันย้ายพวงหลีดขึ้นรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็เคลื่อนร่างของพันธมตเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
หรือภูมิกับเบิ้มภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

ไปยังวัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
หลังจากที่รับร่างมาสวดพระอภิษฐรรม
หนึ่งคืนเมื่อคืนนี้ที่วัดตรีทศเทพ
วันนี้ก็เคลื่อนร่างกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาและไปชาปนกิจที่อุตรดิษฐ์
ครอบครัวนำรูปหมวกขาวกระบี่
มาไว้ที่หน้าโรงศพนิมนต์พระหนึ่งรูป
มาประกอบพิธีในการเคลื่อนย้ายร่างนะครับ
จากนั้นครอบครัวทั้งพี่สาว ภรรยาและลูกชายของภูมิกับเบิ้ม
ได้จุดทูบเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านที่นาศาลาสวดพระอภิธรรม
ขณะเดียวกันน้องชายของภูมิกับเบิ้มเมื่อมาถึงวัดนะครับ
ได้เข้าไป กอดคอร้องไห้กับ ลูกน้องของภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็พากันเดินไปที่หน้าโรงศพของภูมิกับเบิ้ม
ลักษณะเหมือนไปพูดอะไรกับภูมิกับเบิ้มที่โรง
แล้วก็มาจุดทูบ จูบที่รูปของพี่ชาย
จนต้องมาประคองตัวกันออกไปนะฮะ
หมวกขาวของพี่ชายสวมใส่ให้กับหลานชาย
ก็คือลูกชายของภูมิกับเบิ้มลูกชายวัยแปดขวบ
นี่เป็นหมวกของคุณพ่อนะฮะ จากนั้นทางครอบครัวและเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกัน
เคลื่อนย้ายลงบรรจุร่างของภูมิกับเบิ้มออกจากสารานะครับ
น้องชายก็ถือกระถางทูบนำหน้าขบวน
นำขึ้นรถตู้ของเจ้าหน้าที่นะครับ ครอบครัว ลูกชายภรรยาแล้วก็น้องชาย
ก็เรียกภูมิกับเบิ้มให้กลับบ้าน
ที่น้องชายของภูมิกับเบิ้มได้ไปบอกพี่ชายที่โรงศพนะครับ
ก่อนจะเคลื่อนย้ายร่างกันในวันนี้เนี่ย น้องชายบอกว่า ได้บอกกับพี่ชายว่า

เราเราเชื่อพี่เบิ้ม

ต้องรับผิดชอบ

จากวัดตรีทศเทพที่กรุงเทพนะครับ

คุณผู้ชมคะญาติญาติของผู้กำกับเบิ้ม

เพื่อรอรับร่างของผู้กำกับเบิ้มนะคะ

มาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะ

มาถึงที่วัดใหญ่ท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์

มีเพื่อนจากในร้อยตำรวจรุ่นที่ ห้าสิบห้า

ก่อนจะย้ายศพลงโดยมีภรรยาถือรูป
ลูกชายถือหมวกของผู้กำกับเบิ้มค่ะ
ส่วนน้องชายเดินเข้าไปรับกระบี่พระราชทานของพี่ชาย

ก่อนจะนำร่างเข้าไปตั้งที่สาราเพื่อรดน้ำศพ
ระหว่างนี้ครอบครัวและญาติก็ร้องไห้
และตะโกนเรียกชื่อผู้กำกับเบิ้ม
บางช่วงน้องชายของผู้กำกับเบิ้มยังอยู่ในอาการเสียใจ
และรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดินไปที่โรงศพแล้วก้มลงไปกอด
คล้ายกับกำลังคิดถึงพี่ชาย
หลังจากนั้นเพื่อนก็เข้าไปรดน้ำศพ
แล้วก็เข้าไปจับมือแม่ของผู้กำกับเบิ้ม
รวมถึงลูบศีรษะลูกชายด้วยนะคะ
แล้วก็ไปให้กำลังใจคุณพ่อของผู้กำกับเบิ้ม
ที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้คือคุณพ่อท่านมีอาการป่วย
ไม่สามารถยืนได้นานนะคะ
แล้วก็ต่างก็ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือเพื่อนๆตำรวจก็บอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ในการเรียนนักเรียนในร้อยตำรวจและรับราชการตำรวจมาด้วยกัน
ขณะที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงครอบครัวของพันธมตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรสิว
ได้ส่งพวงหลีดมาร่วมแสดงความเสียใจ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
น้องชายผู้กำกับเบิ้มบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวยาวไทยสงฆ์
ตอนนี้กำลังใจดีขึ้นมากสภาพจิตใจดีขึ้นมาก
เมื่อถามว่าได้คุยอะไรกับพี่ชายก่อนหน้านี้หรือไม่
น้องชายบอกว่าเป็นเรื่องที่เราได้คุยกันสองคนมาโดยตลอด
และทราบกันเป็นอย่างดีไม่มีอะไรต้องพูดอธิบายเพิ่ม

คาดว่าหลังจากนี้ทั้งสองครอบครัว
จะได้มาเจอกันพูดคุยกันให้กำลังใจกันในการสูญเสียครั้งนี้
ทางครอบครัวก็ฝากความห่วงใยความปรารถนีมาทางครอบครัวทางผู้กำกับนะครับ
ทางทางครอบครัวท่านสารวัตรแบงค์หรือท่าน พันธมตรีศิวกรครับ
สายบัวท่านก็ เบื้องต้นก็ไม่ได้ฝากอะไรมา
นอกจากความปรารถนาดี ความห่วงใยของครอบครัวทางผู้กำกับ
แล้วก็ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
มีกำลังใจมากนะครับหลังจากที่รู้ว่า ครอบครัวของ แบงค์ ก็มาให้กำลังใจเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ใจทางครอบครัวก็ดีขึ้นมากครับ
แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ

สิ่งหนึ่งที่ตัวพี่เองนึกถึงพี่ชายมาโดยตลอดแม้กระทั่งวันนี้เองเรา
เรารู้กันอยู่แล้วสองคนตั้งแต่เกิดแล้วครับ คนชื่นชมแกเยอะมาก แบบนี้แหละครับพี่พี่ผมครอบครัวผมเป็นเป็นแบบนี้แล้วก็เขารัก
ตอนช่วงที่เดินออกมาหลังเสร็จพิธีรดน้ำศพคุณพ่อถึงกับขาอ่อนแล้วล้มลงไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาปฐมพยาบาลแล้วก็พาครอบครัวไปพักรับประทานอาหาร
ก่อนจะกลับมาฟังพระสวดอภิษฐรรมในช่วงค่ำค่ะ
ก็เป็นครอบครัว ข้าราชการนะฮะน้องชายก็เป็นทหารคุณพ่อก็เป็นทหารภูมิกับเบิ้มเป็นตำรวจนะครับ
น้องชายบอกว่าส่วนหนึ่งพี่ชายก็อาจจะต้องการรับผิดชอบเพราะว่าก็ถูก
มองว่าพาสารวัสสิวเนี่ยที่เป็นลูกน้องไปตายหรือเปล่านี่นะฮะ
เพื่อนของภูมิกับเบิ้มนะครับก็ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไป
หลายคนก็นำคลิปนะครับขณะที่ภูมิกับเบิ้มยังมีชีวิตอยู่มาโพสต์เพื่อเป็นการไว้อะไร

ก็สีหน้ายิ้มแย้มมีความสุขนะครับ มีเพื่อนๆนำมาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊กนะฮะ
เฟซบุ๊คชื่อเจ๊ก้อยลำซิ่งนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่าไปสู่สุขตินะคะ
ท่านภูมิกับเบิ้มด้วยรักอาลัยที่สุดปีนี้ไม่ได้เป่าเค้กด้วยกันเลยค่ะ
นี่นะครับ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้นะครับ
คุณสงกรานนะฮะ พันธมตรีสงกรานเตชนรงค์สารวัตรสำนักงานกำลังพล
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็เคยโพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับผู้
กับเบิ้มแล้วก็เพื่อนตำรวจเอาไว้ พร้อมกับระบุข้อความ
บอกว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุขติครับขอบพระคุณพี่มาก
ครับที่คอยให้โอกาสน้องและความเมตตาตลอดเวลาเป็นเกียรติมากครับที่ได้รู้จักกับพี่
นายตำรวจดังท่านหนึ่งนะฮะดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์จอนนี่มือปราบ
ก็โพสต์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของภูมิกับเบิ้ม นี่ครับ
แล้วก็บอกว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นสารวัตรคอมมานโดกองปราบ และเคารพการตัดสินใจของท่านครับ
คุณผู้ชมค่ะส่วนเพื่อนมัธยมค่ะได้ออกมาให้ข้อมูลว่า
ผู้กำกับเบิ้มเป็นคนดีขยันเรียนใจบุญบริจาคเงินสร้างห้องน้ำ
โรงเรียนที่ขาดงบประมาณนะคะเพื่อนๆบอกว่าเสียใจที่ต้องมาด่วนจากไปแบบนี้
ส่วนกู้ภัยได้โพสต์ค่ะผู้กำกับเบิ้มผ่านสุพรรณบุรี
แวะทำบุญตลอดนะคะโดยคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปที่โรงเรียนบ้านชำตกที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์
เพราะทราบมาว่าผู้กำกับเบิ้มและครอบครัวบริจาคเงินปรับปรุงห้องน้ำของโรงเรียน
ซึ่งได้คุยกับท่านผู้มนุยการโรงเรียนท่านธนิดาบุญมีค่ะ
บอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนจะปรับปรุงห้องน้ำ
แต่ว่าขาดงบประมาณพอผู้กำกับเบิ้มทราบข่าว
ก็ไปรวบรวมเงินจากเพื่อนฝูงและเงินส่วนตัว
ร่วมบริจาค หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
เพื่อปรับปรุงโครงเหล็กหลังคาห้องน้ำประตูและชะโครก
ท่านผอโรงเรียนยังบอกอีกนะคะว่าสมัยเรียนมัธยม
เธอเป็นเพื่อนกับผู้กำกับเบิ้มตอนนั้นเธอเรียนโรงเรียนอุตรดิษฐ์
รุณีเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วน ส่วนผู้กำกับเบิ้มเรียนโรงเรียนอุตรดิตถ์
ที่เป็นโรงเรียนชายล้วนเวลามีการจัดกิจกรรมก็จะเจอกันมาโดยตลอด
เท่าที่รู้จักผู้กำกับเบิ้มเป็นคนดีมีความรับผิดชอบ
มีความเป็นผู้นำสุภาพให้เกียรติผู้อื่นเป็นผู้ชายอบอุ่น
ชอบสร้างเสียงหัวเราะเอ็นเตอร์เทนเพื่อนๆตลอด
การเรียนผู้กำกับเบิ้มนั้นเป็นคนตั้งใจเรียนมาก เมื่อสอบในร้อยได้
ผู้กำกับเบิ้มดีใจมากเพราะเหมือนกับว่าเด็กต่างจังหวัดน้อยคนนะคะ
ที่จะสอบได้ เธอยังจำบรรยากาศวันนั้นได้อยู่นะคะ
เพราะว่าทุกคนต่างก็ดีใจกับเบิ้มพอทราบข่าวก็ตกใจมาก
แต่เคารพในการตัดสินใจเพราะเข้าใจว่าคงเครียดมากๆจริงๆ
รู้สึกเสียใจที่สูญเสียผู้กำกับเบิ้มไปค่ะ
รู้สึกใจหายค่ะไม่ไม่คิดว่าท่านจะ ตัดสินใจทำแบบนั้นนะคะ
แต่ก็เนื่องด้วยว่าท่านเป็นชายชาตินักรบนะคะเพราะว่าพ่อของท่านก็เป็นทหารอะไรอย่างนี้ค่ะ
ท่านก็อาจจะมีความกดดันแล้วก็รู้สึกผิดในในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ท่านเป็นคนมีน้ำใจแล้วท่านรักเพื่อนแล้วก็สุภาพเป็นคนอบอุ่นนะคะ
เป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วก็เป็นความหวังของพ่อแม่ค่ะท่านตั้งใจเรียนมาก
ยังอยู่ในความทรงจำที่ดีอยู่ค่ะภาพของท่านภูมิกับเบิ้มก็
ก็เป็นเพื่อนที่ดีคนนึงค่ะ นอกจากนี้นะคะกลุ่มเพื่อนของผู้กำกับเบิ้ม
ยังบอกด้วยว่าถ้าผู้กำกับเบิ้มกลับมาที่อุตรดิษฐ์เมื่อไหร่
กิจวัตรส่วนใหญ่คือไปเล่นฟุตบอลกับตำรวจที่รู้จัก และรู้จักกันในนามของนักกีฬาฟุตบอลของไร่ศรีสุขรุ่นอาวุโส
ออกกำลังกายที่สนามกีฬาหม่อนไหมแล้วก็พาครอบครัวไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกัน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่สุพรรณบุรีก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แล้วก็บอกว่าผู้กำกับเบิ้มผ่านอำเภออูทองเมื่อไหร่เนี่ยท่านไม่เคยลืมหน่วยกู้ภัยจากนารายเลย
แวะทำบุญตลอดแวะคุยกับสมาชิกให้ข้อคิดดีตลอดเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยนะคะกับอาสาสมัครชมรมกู้ภัยจากนารายอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นผู้โพสต์ เฟซบุ๊ก เลยคุณชัยสิทธิ์ณรงค์พันธ์
ก็บอกว่าผู้กำกับเบิ้มมาทำบุญบริจักษ์ลงศพมอบเงินเติมน้ำมันเชื้อเพลิง
ให้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลายครั้งก็เคยรับมอบมาครั้งหนึ่ง
เมื่อวันที่เก้าธันวาคมปีหกห้าล่าสุดผู้กำกับเบิ้มเพิ่งมา
สิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วพอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยตกใจมาก
เพราะผู้กำกับเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอดีมากขอให้ผลบุญที่ท่านทำไว้
ขอให้ท่านไปสู่สุขติสู่พบภูมิที่ดี
มาบริจาค โรงศพแล้วก็บริจาคเงิน เติมน้ำมัน เชื้อเพลิง
ที่เจอกันสองครั้งนะครับสองครั้งแล้วแกเป็นคนนิสัยใจคอดีครับ
ขอให้แกไปสู่สุขติพบที่ดีครับ ทุกผู้ชมครับส่วนความคืบหน้า
ในคดีที่เกิดขึ้นถ้าเป็นคดีอาญาเกี่ยวกับเรื่องการยิงกันในงานเลี้ยง
ที่บริษัทกำนันนกตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
บาดเจ็บอีกหนึ่งนายเนี่ยนะจุดสำคัญคือต้องรอดูว่า
เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในจุดตรงนั้นเนี่ยที่ไปได้คืนมาแล้ว
คนงานของกำนันนกเนี่ยเอาไปทิ้งน้ำนะ นี่นะฮะคนที่มาร่วมงานนะฮะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ยตอนนี้เป็นอดีตแล้วเนี่ยนะครับ
เขาไปเอาขึ้นมาได้นะครับล่าสุดวันนี้นะครับที่บิ๊กโจ๊กลงไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะซึ่งเป็นจุดที่มีการเป็นศูนย์บัญชาการในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะครับ
เป็นจุดที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องในคดีกำนันนกเนี่ยมาสอบปากคำ
วันนี้ทางบิ๊กโจ๊กก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าไว้นะครับมีการแถลงภาพรวมของคดีด้วยนะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยกู้ข้อมูลต่างตั้งแต่สิบกันยายนที่ผ่านมา
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะครับบอกชัดเจนเลยนะครับบอกว่า
พรุ่งนี้นะฮะน่าจะได้เห็นข้อมูลทั้งหมด ซึ่ง จะนำไปสู่การออกหมายจับบุคคลในคดีนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ
ก็จะเห็นว่าจะพบอะไรบ้างนะครับ นะเพราะฉะนั้น คำถามต่างๆนะครับว่าจะออกหมายจับใครไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทราบนะครับนะว่าจะมีการขอมาต่อสารออกหมายจับเพิ่มเติมใครบ้างนะครับ
นะแล้วก็จากวันนี้ไปก็จะไล่การตรวจเอกสารยาวนะไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ
นี่แหละฮะเพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าตำรวจยี่สิบแปดนายที่อยู่ในงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกเนี่ย
ยังพูดไม่ตรงกันเลยนะฮะ อันนี้ไม่นับพลเรือนอีกยี่สิบเจ็ดนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ทั้งภาพและเสียงเนี่ยถ้าได้มาเนี่ย
มันจะรู้หมดว่าใครพูดอะไรยังไงหรือว่ามีพฤติกรรมยังไงบ้าง
พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนี่คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
ท่านบอกว่าการกู้เครื่องบันทึกภาพวงจรปิดของบ้านกำนันนกมีอยู่สองตัวนะฮะ
คือที่บ้านกับที่บริษัทที่จัดงานเลี้ยงเพราะว่าพอเขาพาหนีเขาพาไปบ้านก่อน
จะแยกย้ายกันหนีระหว่างกำนันนกกับทางหนองท่าผา
ซึ่งถูกนำไปทิ้งน้ำทั้งสองกล่องเนี่ยนะครับแล้วก็แช่อยู่หลายวัน
นี่เป็นครั้งแรกที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะมากู้ข้อมูลตรงนี้
เพราะปกติเคยได้รับภารกิจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือว่ากล้องที่มันตากฝนนิดหน่อย
หรือถูกถอดไปอย่างกระทันหันหรือลบไฟล์ข้างใน
ไม่ใช่แบบเอาไปทิ้งแช่น้ำแบบนี้ ซึ่งโชคดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาถูกวิธีคือเก็บมาโดยที่ไม่ได้เอาน้ำออก
อ่าคือพอเขาเก็บขึ้นมาเขาก็ หีบห่อแล้วก็รีบเอามาส่งเลย
เพราะถ้าเกิดไปเทน้ำออกทำให้มันแห้งก่อนเนี่ย
พอแห้งปุ๊บมันจะเกิดสนิม
ก่อนจะมาถึงมือชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยสนิมมันจะมาก่อน
ส่วนขั้นตอนการจัดการกับเครื่องบันทึกภาพทั้งสองเครื่อง
ทั้งสองเครื่องนั่นแหละฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะนำเครื่อง รุ่นเดียวกัน ไปทดลองแช่น้ำ
แต่ไม่ใช่เครื่องที่ได้มานะฮะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าเครื่องอื่น
นะครับจะลองเอาไปแช่น้ำแบ่งเป็นแช่หนึ่งชั่วโมงแช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็แช่สามสิบหกชั่วโมงแล้วผลการทดสอบออกมาเป็นยังไงเนี่ยจะได้
เอามาวิเคราะห์แล้วเอามาประเมินต่อนี่นะครับ แล้วก็จะเอามาเข้าห้อง
แล็บใช้วิธีอบเป่าให้แห้งแล้วนำเข้าเครื่องดูดความชื้น ซึ่งณ
ตอนนี้ทั้งสองเครื่องแห้งดีแล้วแล้วก็มีการส่งกลับไปยังบริษัท
ใหญ่เพื่อตรวจซ่อมให้ปกติ คาดว่าเครื่องจะถูกส่งกลับมาช่วงเย็น
วันนี้ คืนนี้เจ้าหน้าที่จะเริ่มกู้ไฟล์เลยนะฮะ ค่ะ เพราะฉะนั้น
โจ๊กก็เลยบอกว่าคาดว่าพรุ่งนี้อาจจะได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยว
คืนนี้เนี่ยจะกู้ไฟล์แล้วนะครับ ซึ่งเทียบกับคดียิงนายก
เทศมนตรีที่จังหวัดสงขลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นไฟล์ถูกลบหมด
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยกู้กลับมาได้ใหม่หมดอ่าคราวนี้ไฟล์ไม่ได้
ถูกลบแต่ถูกเอาไปทิ้งน้ำ
ตอนนี้เครื่องแห้งแล้วสุกส่งกลับมาแล้วเดี๋ยวจะเอามากู้คืนนี้

เอาไปกันทั้งทีมเลยเพราะว่า มันต้องค่อนข้างห้องห้องแล็บมันต้องต้องสะอาดจริง